เอามาต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับใหม่ดาวิกาค่ะช่วงหลังมาเนี่ยในโซเชียลของใหม่ถ้าถ่ายดูนะ
โพสต์อะไรบางอย่างเนี่ยมันมีเรื่องให้ชวนเอ๊ะกันตลอด
คุณผู้ชมนะถ้าคนหมดใจมันหมดจริง
อันนี้ตกใจนะนึกว่าแบบทะเลาะกับแฟน
แวบแรกคืออุ๊ยเลยใจคอไม่ดี
หรือว่าคู่รักเต๋อใหม่เขาจะปิดตำนานลงปีนี้

ล่าสุดสาวใหม่เคลียร์ชัดผ่านสื่อเลยบอกว่า
ที่มันคือเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจเลย
คือตอนโพสต์นะใหม่เองบอกว่าใหม่ก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกัน

พี่เต๋อเอ่ยพี่กล้าวผู้จัดการเอ่ย
รับสายเพื่อนแก้ข่าวกันแบบไฟไหม้เลย

ยืนยันว่ารักกับพี่เต๋อเนี่ยยังหวาน
ดีแล้วก็ยังไม่หยุดคลั่งรักกันง่ายอย่างแน่นอนจ้าที่โพสต์ไปเนี่ย
เรื่องงานทั้งนั้นแหละนะส่วนอีกโพสต์เกี่ยวกับการตัดเพาะเหมือนกันเป็น

เพิ่มน้ำหนักให้ก็ได้ทุกคนจะได้สบายใจค่ะ
คือใหม่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าแบบ
ใหม่ไม่อยากให้ทุกคนคือไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
กินข้าวทุกมื้ออิ่มมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือแบบเหมือนแบบเพื่อจะให้ตัวมันใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ

แต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องทำอะค่ะเพราะว่า
เพื่อความสบายใจของทุกคนด้วยเนาะ น้องใหม่ตั้งใจจะให้แบบเพิ่มขึ้นประมาณไหน หนู
ก็ไม่รู้ว่าประมาณไหนถึงเรียกว่าพอใจ
คือตอนนี้เราก็ไม่รู้ไงคะ

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบใครรู้สึกว่าอยากให้แบบอ้วนขึ้น

แต่ว่าก็จะไม่แบบไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะคะทุกคน
เพราะว่ามันก็ยังต้องมีแบบงานที่เรารับผิดชอบอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
น้องไมายบอกว่าพอีธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
พิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะพี่มีพระสงฆ์มาทำพิธีด้วย
แล้วก็หลังจากที่ทำไปรู้สึกสบายใจมากขึ้น
ก็เป็นความเชื่อของคนท้องถิ่นเขาเนาะ ค่ะ เราก็เพิ่งได้เห็นพิธีแบบนี้เนาะ อืม ค่ะ นะคุณผู้ชมค่ะเพื่อความสบายใจแล้วก็ทำอะไรก็
ทำไปเนาะเพื่อความสบายใจของเรา